คุณผู้ชมคะใกล้ถึงเวลาตามกำหนดการแล้วนะคะ
นาฬิกาสิบห้านาทีค่ะจะมีพิธีถวายเพลิงจริง
ครูใหญ่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ
ตอนนี้เนี่ยคุณสืบสกุลพันธ์ดีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นนะคะ

จากชาปนสถานชั่วคราวพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะนี้พิธีการที่สำคัญกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
นั่นก็คือพิธีถวายเพลิงจริงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ณชาปนสถานชั่วคราวเมนลอยนกหัสดีลิงแห่งนี้นะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เองนะครับทางด้านของพระพรหมมังคลาจารย์
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปดผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร
ในฐานะของประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ
พร้อมด้วยพระครูศรีปริยัติวิสุทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชศรีมา
ได้เดินเข้าไปภายในเมนจำลองรูปนกหัสดีลิงแล้วนะครับ
ขณะที่ในพิธีต่อไปนั้นนะครับก็จะเป็นพิธีที่สำคัญ
ในการที่บุคคลสำคัญจะได้มีการจุดลูกหนู
เพื่อถวายเพลิงจริงสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นนะครับ
ที่ชาปนสถานชั่วคราว เมนจำลองรูปนกหัสดีลิงแห่งนี้นะครับ
ซึ่งพิธีที่สำคัญกำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็คือ
พิธีถวายเพลิงจริงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีจะเป็นเวลาที่ทางพระ ชั้นผู้ใหญ่นะครับ
นั่นก็คือพระพรมมังคลาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปด
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ซึ่งขณะนี้นะครับอยู่ในเมนจำลองรูปนก
จะเป็นกำหนดการที่ทางด้านพระพรหมมังคลาจารย์นั้นนะครับ จะได้เป็นประธานในการจุดเตาสรีระสังขาร
จากนั้นนะครับรองศาสตราจารย์ดรกิติชัยไตรรัตนสิริชัย
อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย
พานทองวิริยกุลพลตรีสมชายคันพาฉาย
ผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่ ยี่สิบสาม
นายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการ
จังหวัดขอนแก่น และนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์

จะขึ้นประจำแท่นจุดลูกหนูเพลิง
จากนั้นพระสงฆ์สี่รูปสวดยอดมุก
ทำนองอีสานหน้าไฟเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
และที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับภายในเมนจำลองรูปนกหัสดีลิงนั้นนะครับ
นั่นก็คือหีบบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ภายในเตาเผาสีทองอารามนะครับ ซึ่งพระพรหมมังคลาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปด
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกำลังจะประกอบพิธีที่สำคัญ
นั่นก็คือเป็นประธานในการจุดเตาสรีระสังขารนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับตามธรรมเนียมปฏิบัติที่นิยมกันในปัจจุบันสำหรับการชาปนกิจศพ
จะมีพิธีการเผาหลอกก่อนถึงจะมีการเผาจริงก็คือจะให้แขกที่มาร่วมงานทั้งหลายนะครับ
ได้ไปวางทูบเทียนดอกไม้จันทร์ที่หน้าหรือว่าที่หีบศพโดยสมมุติ
ยังไม่ใช่พิธีการเผาศพจริง ครั้นเมื่อแขกผู้ร่วมพิธีได้ทำการเคารพโดยสมมุติแล้ว
จึงนิยมให้มีการประกอบพิธีทางศาสนาจริงนะครับนั่นก็คือทางด้านของวงศาคณาญาติ
มิตรสหายรวมถึงผู้ใกล้ชิดผู้ตายได้ขึ้นไปทำพิธีเผาจริงอีกครั้งหนึ่ง
จึงมีพิธีเผาศพที่จะบริบูรณ์นะครับ การเผาจริงเผาหลอกนี้ถือว่าเป็นธรรมเนียม
เริ่มมีขึ้นตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมา
โดยแต่เดิมนั้นนะครับการชาปนกิจศพจะมีแต่การเผาจริง

แต่เนื่องจากเกรงว่าการเผาศพจะก่อให้เกิดกลิ่น
สร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้มาร่วมงาน
จึงเกิดธรรมเนียมใหม่ก็คือการปิดหีบไว้ก่อน
กันไม่ให้ไฟลามได้ต่อเมื่อผู้มาร่วมงานกลับไปหมด
จึงจะทำการเผาจริงนะครับ
ความตอนหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่หกส่งบันทึกไว้เกี่ยวกับที่มา

แท้จริงแล้วเป็นความคิดของพวกเจ้าพนักงาน
เผาศพหลวงในตอนปลายรัชกาลที่ห้า
เพื่อไม่ให้ผู้ที่ไปช่วยงานเผาศพเดือดร้อนรำคาญ

และในเวลาที่ทำพิธีพระราชทานเพลิง
จึงปิดกั้นโกรธหรือหีบไว้เสีย
และคอยระวังถอนทูบเทียนออกเสียจากใต้

และเมื่อถึงเวลาตอนดึกเมื่อคนไปช่วยงานกลับกันหมดแล้ว
จึงเปิดไฟและทำการเผาจริง
ดังนั้นจึงเป็นธรรมเนียมขึ้นว่า
ผู้ที่ไม่ใช่ญาติสนิทให้เผาในเวลาพระราชทานเพลิง
ส่วนญาติสนิทเผาอีกครั้งหนึ่งเมื่อเปิดเพลิง
กรมนเรศเป็นผู้ที่ทำให้ธรรมเนียมนี้เฟื่องฟูขึ้น
แล้วก็เป็นผู้ตั้งศัพท์เผาพิธีและเผาจริงขึ้นนะครับ
ขณะนี้ก็เป็นบรรยากาศสดนะครับ
บริเวณชาปนสถานชั่วคราว
เมนจำลองรูปนกหัสดีลิงนะครับ
ซึ่งสาธุชนผู้ที่เคารพนับถือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ

ยังคงเฝ้ารอชมพิธีการที่สำคัญครั้งนี้นะครับ

รวมถึงสำนึกในคำสั่งสอนของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ
ซึ่งขณะนี้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับ
พระพรหมมังคลาจารย์นะครับ

เมนจำลองรูปนกหัสดีลิงนะครับ
ซึ่งเราได้เห็นไฟที่กำลังโหม
ในเตาเผาของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ

อีกสักครู่จะมีพิธีที่สำคัญนะครับ
ขณะนี้เราได้เห็นควันพวยพุ่งออกมาจาก
เมนจำลองรูปนกหัสดีลิงแล้วนะครับ
ทำให้สาธุชนจำนวนมากที่อยู่ภายในงานนี้นะครับ

ยกมือกราบ พระอริยบุคคลที่สำคัญรูปนี้นะครับ
จากนั้นทางด้านนอกเองนะครับ

จะขึ้นประจำแท่นจุดลูกหนูเพลิง
และดำเนินการจุดลูกหนูเพลิงนะครับ
เพื่อให้เพลิงนั้นไปเผาไหม้บริเวณหอแก้ว
ไล่จากหอแก้วลงมาถึงรูปนกหัสดีลิงนะครับ
ขณะนี้นะครับก็ทางด้าน พระพรหมมังคลาจารย์
ได้แจ้งให้คณะสงฆ์ ร่วมกันสวดพระอภิษฐรรม

คุณผู้ชมครับรองศาสตราจารย์ดรเกียรติชัย
ไตรรัตนสิริชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์
นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่นพลตรีสมชายคันพาฉาย
จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและนายสมศักดิ์
ได้ทำการจุดลูกหนูเพลิงจากนั้นพระสงฆ์สวดยอดมุก
ทำนองอีสานหน้าไฟนะครับ
คุณผู้ชมครับเมนจำลองรูปนกหัสดีลิงที่ขณะนี้กำลังมีเพลิงลุกไหม้อยู่นะครับ
เป็นเมนจำลองรูปนกหัสดีลิงบนฐานแปดเหลี่ยมบริเวณพุทธมณฑลอีสาน
เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยครั้งแรกได้จัดพิธีเบิกฟ้าขอขมาแทนไทยยกอ้อยอคาย
ถวายครูตามอริยประเพณีอีสานเพื่อไหว้ครูบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แห่งสรรพสิทธิ์วิทยาการทั้งหลายที่เกี่ยวข้อง มุ่งหมายให้การก่อสร้างเมนหอแก้วนกหัสดีลิง
เพื่อถวายเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณครั้งนี้เป็นเครื่องเจริญมรณานุสติแก่คนทั้งหลาย
ประหนึ่งเป็นการฝากคำสอนสุดท้ายในเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา
ดังที่พระพรมมังคลาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปดผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาบรามวรวิหาร
ได้แสดงพระธรรมเทศนาในพิธีสงฆ์ช่วงเช้าที่ผ่านมาว่าหลวงพ่อคูณเป็นพระอริยบุคคล
ผู้ที่เสียสละได้แม้แต่ร่างกายรวมถึงเท่าอัฐิที่จะนำไปลอยที่
จังหวัดหนองคายที่แม่น้ำโขงที่จังหวัดน้องคายเพราะท่านไม่ยึดติดกับทุกสิ่ง
ดังนั้นขอให้สาธุชนเดินตามรอยและนำคำสอนของหลวงพ่อคูณไปปฏิบัตินะครับ
ขณะนี้เพลิงได้ลุกโหมทั้งในส่วนของเมนจำลองนก
หัสดีลิงนะครับรวมถึงในส่วนของหอแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ควันเพลิงที่พวยพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ
เปรียบเสมือนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ขึ้นสู่สวงสวรรค์
ซึ่งสาธุชนที่อยู่ในพิธีแห่งนี้นะครับต่างก็ยกมือ
ขึ้นเหนือหัว เพื่อที่จะร่วมน้อมอาลัย แล้วก็ส่งหลวงพ่อคูณนะครับ
การก่อสร้างเมนหอแก้วนกหัสดีลิงแห่งนี้นะครับ
เป็นการออกแบบเพื่อถวายเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณซึ่งเป็นพระมหาเถระ
ผู้มีคุณูปการแก่บ้านเมืองเป็นอริยประเพณีอีสานที่สืบทอดมายาวนาน
เป็นจารีดการปลงศพด้วยนกตามคติไตรภูมิที่แฝงไว้ด้วยปริศนธรรม
อาจจะน้อมนำจิตใจศรัทธาสาธุชนให้เกิดธรรมสังเวศเป็นเหตุแห่งการประพฤติปฏิบัติ
เพื่อความสะอาดสงบสว่างเจริญมรณานุสติแก่คนทั้งหลาย
ประหนึ่งเป็นการฝากคำสอนสุดท้ายในเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาจากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
นะปัจจโย มโนธาตุยังสัมปยุตตกาจาธรรมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธรรมานังสมนันตรปัจจเย นะ ปัจจโยังยังเขาเขา เขาใช้ของนู้นอยู่ ย ปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมา
นังกุศลานังธัมมานังสัง
ปัจจโยปุริมา มากุศลธรรมา บรรยายไปก่อนก็ได้ครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้คุณผู้ชมได้เห็นเพลิงที่กำลังลุกไหม้เมนจำลองรูปนกหัสดีลิงนะครับ
จนตอนนี้เห็นแต่โครงไม้แล้วนะครับ
ชิมานังอภยกตานังธรรมานังสมนันตรปัจจเยนะปัจจโยปุริมาปุริมาภยกตานังธรรมานังปัจจิมานังปัจจิมานังอภยกตานังธรรมานังสมนันตรปัจ เมนจำลองรูปนกหัสดีลิงนะครับ ซึ่งจัดสร้างภายในเป็นไม้เนื้อแข็ง
แล้วก็มีโครงเป็นไม้นะครับรวมถึงใช้ปฏิมากรรมการก่อสร้างแบบกระดาษ
แบบแปะกระดาษหรือในลักษณะของเปเปอร์มา
เช่นะครับ เตสัง ธรรมานังสมนันตรปัจจเยนะปัจจโย
ภูมานังเทวานังสาทังสุตวานจา ตุม หา ซึ่งขณะนี้เองนะครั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

ไว้ว่า เมื่อกูตายแล้วกูกลัวว่าศพของกูนี่แหละจะเป็นภาระยุ่งยากของลูกหลาน จะเกิดความสับสนวุ่นวาย เพราะคนที่มาหากูฝากตัวเป็นศิษย์มีมากหลายหลายประเภท มีทั้งดีและเลว และโมบโลภมาก และแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆ นานาโดยไม่กลัวบาปกรรม
ครูจึงขอให้โรงพยาบาลมารับเอาศพไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และหลังจากสิ้นสุดการศึกษาค้นคว้าแล้ว ก็ให้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพ เช่นเดียวกับศพของอาจารย์ใหญ่ท่านอื่นๆนะครับ
และดั่งการบำเพ็ญทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ของหลวงพ่อคูณดังคำที่กล่าวไว้แล้วนั้นนะครับ
ทำให้เกิดเป็นวันนี้ขึ้นนะครับในพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่และครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
จนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่สำคัญนั่นก็คือช่วงเวลาถวายเพลิงจริงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลวงพ่อคูณในวัย เจ็ดสิบ ปีพร้อมคณะลูกศิษย์เดินทางจากวัดบ้านไร่ด้วยรถยนต์ไปที่จังหวัดขอนแก่น
ด้วยจุดประสงค์ที่แน่วแน่จะบริจาคร่างกายเป็นครูใหญ่ที่ภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
โดยมีหัวหน้าภาควิชากายวิภาคศาสตร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ซึ่งปัจจุบันเป็นรองศาสตราจารย์ดรกิติศักดิ์ศรีพานิชกุลชัย
พร้อมคณาจารย์ให้การต้อนรับ แนะให้หลวงพ่อเดินชมห้องปฏิบัติการการเรียนการสอนจากร่างกายครูใหญ่
และหลวงพ่อได้ตัดสินใจทันทีว่าครูจะขอเป็นครูใหญ่แบบให้ผ่า
คือไม่เลือกแบบเป็นโครงกระดูก
จากนั้นหลวงพ่อได้ให้เขียนพินัยกรรมครั้งแรก
หลังจากลงลายมือชื่อในพินัยกรรมแล้วหลวงพ่อได้เปล่งวาจาว่า
สำเร็จแล้วถึงสามครั้ง
พินัยกรรมฉบับนี้ต่อมามีการแก้ไขเล็กน้อย
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพัน
การตัดสินใจทำพินัยกรรมยกสรีระสังขารของท่านให้เป็นครูใหญ่
ไม่ได้หมายความว่าหลวงพ่อจะไม่คิดถึงความรู้สึกของญาติพี่น้อง

ท่านกล่าวว่าลูกหลานเอ้ยให้เขาไปเถอะเขาจะได้เอาไปใช้เป็นประโยชน์
อย่าได้พิรีพิไรเหนียวรั้งไว้เลย
วาจาของท่านที่เปล่งออกมานี้เป็นสิ่งที่ท่านได้ขออนุญาตต่อญาติพี่น้องลูกหลานวงตระกูลของท่าน
แสดงถึงความเมตตาอย่างลึกซึ้งและเคารพต่อความรู้สึกของทุกคน
ไม่ได้ตัดรอนต่อความรู้สึกอาลัยอาวรของญาติพี่น้องและลูกหลานแต่อย่างใด
คุณผู้ชมกำลังรับชมพิธีถวายเพลิงจริงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
ซึ่งสาธุชนรวมถึงคณะสงฆ์ที่ได้ติดตามพิธีการที่สำคัญนี้นะครับ
ยังคงได้ชมพิธีการที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับวันที่ สิบหก พฤษภาคม
พันห้าร้อยห้าสิบแปด อาจารย์
และเจ้าหน้าที่ของภาควิชากายวิภาคศาสตร์
เริ่มขั้นตอนการเตรียมร่างครูใหญ่หลวงพ่อคูณ
โดยบรรจุสรีระสังขารในโลง
เพื่อประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเจ็ดวัน
จากนั้นเปลี่ยนไปใช้น้ำยาที่จัดทำขึ้นเฉพาะจนครบหนึ่งปี

ได้มีการนำร่างของหลวงพ่อคูณขึ้นโต๊ะผ่าตัด
เพื่อเตรียมการให้นักศึกษาได้เรียนรู้
และเกิดประโยชน์สูงสุดในการเรียนการสอน
โดยร่างของหลวงพ่อคูณนับเป็นร่างสาธิต
อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์
เป็นผู้ทำการผ่าร่างให้เห็นโครงสร้างอวัยวะต่าง
โดยนักศึกษาหมุนเวียนเข้ามาศึกษาในระยะเวลาที่กำหนด สอง ปี
มีนักศึกษาได้ประโยชน์จากการเรียนรู้ร่างกายของหลวงพ่อคูณ

อัศจรรย์ใจถูกเปิดเผยจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิพัฒน์พงศ์แคนลา
รองคณะบดีฝ่ายกายภาพและสภาพแวดล้อม
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ในสามของกรรมการที่ทำหน้าที่ในการผ่าร่างครูใหญ่หลวงพ่อคูณ

ช่วงที่นำร่างของหลวงพ่อคูณออกจากโรงเย็น

ก็เห็นว่าต่างจากร่างของครูใหญ่ท่านอื่น
เพราะทั้งเล็บมือเล็บเท้ามีสีชมพูชัดเจน
ติ่งหูมีสีชมพูระเลือ
อัศจรรย์อย่างบอกไม่ถูก
ปีผ่านไปในช่วงที่นำร่างของหลวงพ่อคูณออกจากอ่างดอง
เพื่อมาผ่าศึกษาก็พบว่าโครงสร้างภายใน
เช่นเส้นเอ็นมีสีสดใส
กระดูกเป็นสีชมพูระเรื่อ
กล้ามเนื้อก็ยังเป็นมัดแข็งแรงเหมือนคนหนุ่ม
เหี่ยวไม่รีบเหมือนคนวัยเดียวกัน
แตกต่างจากร่างครูใหญ่ทั่วไป
ที่ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำหรือสีขาวคล้ำ
จึงรู้สึกอัศจรรย์ยากจะอธิบาย
นี่คือคำเปิดเผยของอาจารย์
ที่ได้ทำการผ่าร่างของครูใหญ่พระเทพวิทยาคมนะครับ
ซึ่งหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนั้น
อุทิศร่างให้แก่นักเรียนแพทย์
เพื่อทำการศึกษาและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทุกคนนะครับ

สำหรับครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนั้น

โดยเป็นคำกล่าวไว้อาลัยของคุณยายคำมั่นวงกาญจนรัฐ
น้องสาวของหลวงพ่อคูณรวมถึงหลานทุกคน
อาทินางสงบวงศาโรธนางสมบูรณ์คุ้มประเสริฐ
ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณยายคำมั่นวงกาญจนรัฐนะครับ
เขียนคำไว้อะไรในหนังสือที่ระลึกงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ครูใหญ่และครูใหญ่พระเทพวิทยาคมเป็นกรณีพิเศษ
ในโอกาสจัดทำขึ้นเพื่อกล่าวถึงประวัติและระลึกถึงครูใหญ่ทุกท่าน
โดยคุณยายคำมั่นเขียนอะไรถึงหลวงพ่อคูณว่า
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเป็นพี่ชายที่ดูแลน้องมาตั้งแต่อายุยังเยาว์
เพราะแม่ต้องมาเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเป็นเด็กด้วยกันสามคนพี่น้อง
แม้จะมีน้าที่ช่วยดูแลอย่างดีแต่ก็ไม่ได้อบอุ่น
เท่ากับได้อยู่ร่วมกันกับคนในครอบครัว
สามคนพี่น้องต้องต่อสู้กับชะตาชีวิตที่โหดร้าย
ด้วยความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส
แต่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธก็ไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้น้องได้เห็น
แม้ว่าท่านจะห่วงการศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่วัด
ท่านก็หมั่นไปมาหาสู่ดูแลน้องที่อาศัยอยู่กับน้าไม่เคยขาด
จึงทำให้น้องรักและเคารพท่านประหนึ่งพ่อ
จนกระทั่งเติบโตน้องต่างไปมีครอบครัว
ท่านก็ไม่ได้ห่างหายไปไหน ยังมีความห่วงใยติดตามถามข่าวอยู่เสมอ

จากชีวิตที่ต้องอยู่อย่างลำบากยากเข็นนี้เอง
กลายเป็นแรงผลักดันให้ท่านมุ่งมั่นที่จะสร้างคุณความดีแก่สังคมส่วนรวม
ด้วยจิตใจอันเป็นกุศล มุ่งหวังสู่พบภูมิที่ดี
น้องและหลานทุกคนมีความปลื้มปิติ
และภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาสืบสายเลือด
ดั่งร่มโพร่มใสที่ไม่ได้ให้ความสุขร่มเย็นกับน้องและหลานเท่านั้น
แต่ยังปกแผ่ไปยังสาธุชนทั่วไปอย่างไม่เลือกตัวตน
ที่ท่านได้ละสังขารไปแม้จะเข้าใจดีว่าเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ
แต่การที่จะหักห้ามใจไม่ให้เศร้าโศกนั้นยากเหลือเกิน
เกินที่จะทำใจด้วยความรักและอาลัยอย่างสุดซึ้ง
คุณยายคำมั่นวงกาญจนรัฐน้องสาวยังบอกอีกนะครับว่า
จะขอจดจำทุกคำที่หลวงพ่อคูณสอนและจะสืบสารคุณงามความดี
ที่ท่านได้สร้างได้ทำสืบไปหากว่าชาติหน้ามีจริง
ก็ขอให้ได้เกิดร่วมสายเลือดเป็นพี่น้องเป็นลุงหลานกันต่อไป
ทุกพบทุกชาติ นี่คือคำไว้อาลัยของคุณยายคำมั่น
กาญจนรัฐน้องสาวของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นนะครับ
นั่นก็คือเมนจำลองรูปนกหัสดีลิง
ซึ่งถูกเพลิงเผาไหม้ไปเกือบหมดแล้วนะครับเหลือแต่โครงสร้างบางส่วน
ที่เป็นโครงสร้างไม้เนื้อแข็งนะครับ
ส่วนภายในเมนจำลองรูปนกหัสดีลิงนั้นนะครับ
ก็จะประกอบไปด้วยเตาเผาที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษนะครับ
รวมถึงในส่วนของหีบบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธด้วยนะครับ

คูณ ปริสุทธโธ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ฌาปน
ซึ่งเตาเผาที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ
และใช้ใน พิธีถวายเพลิงจริงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนั้นนะครับ
เป็นเตาเผาสีทองอาราม ประตูเตาเผาฉลุเป็นรูปหลวงพ่อคูณในท่านั่ง
เผาดังกล่าวนี้นะครับมีขนาดเตาเผาหากวัดจากภายนอกได้
ไม่รวมฐานเหล็กกว้าง หนึ่งจุดห้าสอง เมตร ยาว สองจุดเจ็ดแปด เมตร
สูง หนึ่งจุดหกหนึ่ง เมตร ใช้อิฐประสาน แปดร้อยหกสิบ ก้อน
ภายในเตาจะวางเรียงด้วยไม้จิก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ท่อน และไม้มงคลชนิดต่างๆอีก หก ท่อน
แบ่งเป็นไม้บรองฟืนสองท่อนไม้บรองโลงอีกสองท่อน
และไม้ล็อกหัวโลงสองท่อน เมื่อเกิดการเผาไหม้เท่าอิฐ
ขออภัยครับเท่าอัฐิจะหล่นลงถาดสแตนเลสไม่ฟุ้งกระจาย
และจะนำไปลอยอังคารที่แม่น้ำโขงในจังหวัดน้องคายตามพินัยกรรมของหลวงพ่อคูณครับ
และในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ ประธานในพิธี
สำหรับต้นจิกหรือว่าต้นจิกมุจรินในพุทธประวัติกล่าวไว้ว่า
หลังจากพระพุทธองค์ตรัสรู้ใหม่ทรงประทับอยู่ใต้ต้นนิโครสเจ็ดวัน
แล้วเสด็จไปประทับใต้ต้นจิกอีกเจ็ดวัน ในขณะที่ประทับใต้ต้นจิกนี้
ได้มีฝนตกอยู่ไม่ขาดสายอากาศหนาวจัดมาก
มีพญานาคชื่อพญามุจรินเห็นพระพุทธองค์แล้วเกิดความเลื่อมใสสัทธา
เกรงว่าพระพุทธองค์จะลำบากและทรมาน จึงทำขดล้อมพระวรกายของพระพุทธเจ้าไว้เจ็ดรอบ
และแผ่พังพานปกคลุมพระเศียรดูคล้ายเป็นเสวตชัด
ช่วยกันฝนและช่วยให้บริเวณนั้นอบอุ่นขึ้น
ดังนั้นไม้จิกจึงถือว่าเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง
กระบวนการเผา ได้มีการยึดตามโบราณประเพณี
และร้อนแรงมากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
เพราะว่าพระพรมมังคลาจารย์ประธานฝ่ายสงฆ์
ได้กระทำพิธีในการ จุดเพลิงเพื่อจะเผาเตานี้นะครับ
ในขณะที่ทางบุคคลสำคัญ ฝ่ายคารวาสนั้นอีกห้าคนก็ได้มีการจุดลูกหนูนะครับ
กระบวนการเผานั้นคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที
สรีระสังขารของหลวงพ่อจะเป็นผุยผง แต่จะไม่มีการเปิดเตาก่ออิฐ
จนกว่าจะถึงรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับถึงจะเปิดเพื่อทำพิธีเก็บเท่าอัฐิ
ซึ่งประตูเตาก่ออิฐสีทอง ช่างนั้นได้ทำรอยฉลุรูปหลวงพ่อคูณนั่งยองๆไว้เพื่อระบายความร้อน
ด้านใต้ของหีบบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนั้นนะครับจะมีถาดทนไฟรองอยู่อีกชั้นหนึ่ง
เพื่อรองรับอัฐิและเท่าที่เหลือจากการเผาไหม้ทำให้ง่ายต่อการจัดทำพิธีจัดเก็บ
ขณะที่เตาก่ออิดสีทองนั้นจะถูกล็อกต้องใช้กุญแจสี่ดอกในการเปิดตอนจะเข้าไปเก็บเท่าอัฐิ
เพื่อป้องกันไม่ให้เท่าอัฐิเล็ดลอดหายไปได้นะครับ
ขณะนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นก็คือ เตาเผาซึ่งอยู่ภายในเมนจำลองรูปนกหัสดีลิงนะครับ
อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปนะครับ ว่าเตาเผาสีทองนี้
ได้มีการบรรจุหีบสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณอยู่ภายในนะครับ
คุณผู้ชมครับการถวายเพลิงจริงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
คุณผู้ชมได้เห็นขั้นตอนตั้งแต่ช่วงเวลาที่สำคัญประมาณสี่ทุ่มแล้วนะครับ
จนกระทั่งขณะนี้นะครับเมนจำลองรูปนกหัสดีลิงนั้น
ถูกเพลิงเผาไหม้ไปจนเกือบหมดแล้วนะครับคงเหลือแต่เตาเผาสีทอง
ซึ่งบรรจุหีบบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่รอการเผาไหม้อยู่นะครับ
และในวันพรุ่งนี้เองนะครับทางคณะกรรมการจะได้มีการเข้าไปเก็บเท่าอัฐิของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
และนำไปลอยยังแม่น้ำโขงที่จังหวัดน้องคายตามที่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธได้
บอกไว้ในพินัยกรรมด้วยนะครับซึ่งขณะนี้เองทางสาธุชน
ผู้ที่เคารพนับถือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนั้นต่างยังคงปักหลักอยู่ที่นี่นะครับ
แล้วก็ได้น้อมอาลัยหลวงพ่อคูณรวมถึงยืนยันว่าจะนำคำสอนของหลวงพ่อคูณ
ที่จะให้ทุกคนนั้นประพฤติปฏิบัติเป็นคนดีนำไปใช้ในชีวิตประจำวันตลอด
เพื่อเป็นการรำลึกถึงหลวงพ่อคูณตลอดชีวิตนะครับและนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่เกิดขึ้นที่
ฌาปนสถานชั่วคราว วัดหนองแวงพระอารามหลวงซึ่งสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่จะมีการก่อสร้าง
นุสรสถานเพื่อรำลึกถึงหลวงพ่อคูณต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ทีวีของเราติดตามมาตั้งแต่เช้านะครับ

ในพิธีลอยเท่าอัฐิของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ

แล้วก็บรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างต่อเนื่องนะครับ

รายงานจากที่ชาปนสถานชั่วคราว
หนองแหวงพระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่นครับ
ขอบคุณนะครับคุณสืบสกุลนะครับ
เดี๋ยวท่านติดตามได้ทางหน้าจอด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
เราจะยังคงถ่ายทอดสดภาพจากที่

เพื่อจะร่วมกันกราบนามัศกาลลาหลวงพ่อคูณนะครับ